ส่วนเรื่องของคู่รักคู่นี้ก็ยังคงหวานแหวว
เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องราวของงานวิวากันหน่อยนะ
ยังคงหวานแหววที่เงียบหายนี่คือเตรียมงานอยู่นะคะ
เพราะว่างานแต่งงานก็จะเกิดขึ้นกลางปีหน้า

เตรียมงานทุกอย่างก็คือความคืบหน้าของงานเนี่ยนะคะ

ซึ่งน้ำหวานก็บอกว่าเรียบร้อยหมดละทั้งชุดเจ้าสาวเอ่ย

ตอนนี้ก็เหลือแค่การ์ดแต่งงานที่ยังน่าห่วงอยู่เพราะว่า
คือยังระบุเลิกที่ชัดเจนไม่ได้ว่าจะต้องตรงกับวันไหนวันที่เท่าไหร่นะ

รวมไปถึงเรื่องของจำนวนแขกที่อาจจะมามากกว่าสถานที่ที่จะรองรับไว้ได้อีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังน้ำหวานกันหน่อยว่าเตรียมงานตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนจ้า

ใช่คือยังไม่ได้เริ่มเป็นสิ่งสุดท้ายมากจริงมันควรเสร็จเป็นสิ่งแรก
หวานเครียดมากเป็นเรื่องที่เครียดมากกว่าทุกอย่างเลย
เพราะว่าคือด้วยห้องโรงแรมมันจุได้แค่นี้ค่ะ
ก็เหมือนต้องแบ่งเป็นเซตเช้ารอบนึงแล้วก็เป็นเซตเย็นรอบนึงอะไรอย่างนี้
พยายามให้มันกระจายแขกได้เยอะที่สุดนะคะ
มันไม่เหมือนกันเลยอะค่ะความความชอบคือแบบ
คือไม่ได้ต่างคือมันซ้ายขวาสุดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าโชคดีที่ว่าเขาก็ค่อนข้างตามใจ
ถ้าเป็นเรื่องงานแต่งไม่ทะเลาะค่ะแต่ว่ามันปฏิเสธไม่ได้
เพราะว่ามันก็จุกจิกในเรื่องชีวิตประจำวันทั่วไป